ยังมีอีกหนึ่งเรื่องขอเตือนภัยกันอีกสำหรับโลกยุค สี่จุดศูนย์ นี้ที่เราเข้าถึงกันได้ง่ายเหลือเกิน
ความสัมพันธ์เริ่มต้นแบบฉาบฉวยแลกไลน์กันเดี๋ยวก็คุยกันแล้ว
บางทีเจอกันผ่านโลกโซเชียลเจอกันผ่านแอปพลิเคชันต่าง
มีมิจฉาชีพค่ะเป็นนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีเลยนะ
บอกว่าทำธุรกิจขับรถหรูด้วยก็หลอกลวงเหยื่อเนี่ยประมาณสองร้อย
คนนะคะเป็นผู้หญิงให้มาร่วมลงทุนแต่ทีนี้ก็มีผู้หญิงบางคน
ที่โดนหลอกมากกว่าแค่ลงทุนด้วยเงินคือหลอกไปถึงขั้นความรู้สึก

คือหลอกให้รักหลอกให้หลงแล้วมีอะไรกัน
แล้วก็เชิดเงินค่ะอืมเนี่ยค่ะมีผู้หญิงหน้าตาดีสองคนนะคะ
เป็นตัวแทนของผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความกับตำรวจศูนย์ปราบรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยี
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เห็นถึงพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ที่หลอกลวงผู้เสียหายเป็นผู้หญิงหลายรายค่ะ
โดยอ้างตัวบอกว่าเขาเนี่ยนะเป็นนักธุรกิจมีเจ้าของมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
พอเลือกเหยื่อได้ปุ๊บเนี่ยก็จะทักแชทไปทำความรู้จัก
จากนั้นก็จะเชิญชวนร่วมลงทุนทำธุรกิจกันไหมชวนมาทำงานด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้
สักพักหนึ่งเวลาผ่านไปเริ่มหลอกยืมเงินก็มีคนหลงเชื่อ
โอนเงินให้ไปเนี่ยกว่าสองร้อยคนรวมแล้วเสียหายกันไปกว่าสามแสนเลยนะคะ
เท่านั้นไม่พอค่ะหลอกเงินยังไม่พอ
บางคนเนี่ยถูกหลอกถึงขั้นให้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายคนนี้ด้วย
แล้วถ้าเหยื่อคนไหนจับได้ว่านี่ฉันถูกหลอกนี่นะ
ผู้ชายคนนี้ก็จะไปหาเหยื่อที่เป็นผู้หญิงรายใหม่
ก็คือทิ้งเลยจับได้แล้วก็ทิ้งไปสิจับได้ก็จับได้ไป
ก็ไปหาคนใหม่ หลอกเหมือนเดิมหาเงินมาใช้หนี้ให้กับรายเก่า
โอ้โหคุณคิดดูสมมุติว่าคุณจับได้
ผู้หญิงคนที่หนึ่งจับได้ว่าฉันโดนหลอก
ก็จะไปหลอกผู้หญิงคนที่สองเพื่อเอาเงินจากผู้หญิงคนที่สองเนี่ยมาคืนคนที่หนึ่ง

ถูกต้อง ทำแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ผู้เสียหายทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าเชื่อว่าน่าจะยังมีผู้เสียหายเพิ่มมากกว่านี้อีกแต่ว่าหลายคนอาจจะรู้สึก เสียหน้าเจ็บใจบางคนอะผู้หญิงอะเนาะ ก็อายค่ะก็เลยอาจจะยังไม่กล้าเข้ามาแจ้งความเออ เออ
ก็เตือนภัยกันไว้ก็ฝากความหวังไว้ที่เจ้าหน้าที่ด้วยนะ
เพราะว่าเรื่องของอาจกรรมทางเทคโนโลยีบนโลกโซเชียลแบบนี้
บางทีมันไม่ได้ตามตัวง่ายแต่เราก็คาดหวังว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถตามตัว
แล้วก็จับตัวมาดำเนินคดีกันให้ได้ ใช่ครับ